ขณะที่ทางพรรคก้าวไกลเองวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ
เพราะว่าวันนี้ที่อาคารไทยสมิตครับมีประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคก้าวไกล
เพราะว่าคุณพิธาลาออกจากการเป็นหัวหน้าพักเมื่อ สิบห้า กันยา
ก็ต้องเลือกกรรมการบริหารพักชุดใหม่
วันนี้ก็เลือกแล้วครับและได้หัวหน้าพักพร้อมทั้งกรรมการบริหารพักชุดใหม่แล้วเรียบร้อย

ก่อนที่พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ กันยายนจะมีการแสดงวิสัยทัศน์ของหัวหน้าพรรคคนใหม่
ที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งดินแดงนะครับ

การประชุมเพื่อเลือกเฟ้นกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
หลังจากคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐลาออกจากหัวหน้าพักเมื่อ สิบห้า กันยายน
ที่ประชุมวันนี้มีมติเลือกคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรคครับ
คุณอภิชาติสิริสุนทรเป็นเลขาธิการพรรค
คุณพริษฐ์วัชรสินหรือคุณไอ ติมเป็นโฆษกพรรคสองประชุม ด้วยกันนะครับ ประชุมที่หนึ่ง
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าการปรับทัพในครั้งนี้เป็นการปรับทัพชั่วคราวครับ
เนื่องจากเหตุผลความจำเป็นทางกฎหมาย
ที่ทำให้คุณพิทายังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านได้
โดยตนเองและกรรมการบริหารชุดใหม่ยินดีที่จะลงจากตำแหน่งทันที
ถ้าคุณพิธาสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่สสในสภาได้อีกครั้งครับ
ในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็จะไปรับผู้นำฝ่ายค้าน ในสภานะครับโดยจะขยับขับเคลื่อน
ร่วมกับเลขาธิการพรรคคนใหม่คือคุณอภิชาติสิริสุนทรหลังจากนี้
การปรับทัพชั่วคราวครั้งนี้ในสภา
ผมจะรับภารกิจหลักในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน

ขณะที่คู่ขนานกันไปกับนอกสภา
ก็คือนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค
หัวหน้าพักก้าวไกลคนล่าสุดคุณชัยธวัฒน์บอกด้วยนะครับ
ภารกิจแรกในฐานะผู้นำฝ่ายค้านก็คือจะเชิญพักร่วมฝ่ายค้านมาหารือ
วางแนวทางทำงานให้เป็นเอกภาพ
และเสนอชื่อแต่งตั้งประธานวิบฝ่ายค้าน
คาดว่าจะเสนอชื่อนายประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลเหมือนเดิมครับ
ส่วนอนาคตของรองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ซึ่งปัจจุบันยังเป็นสสก้าวไกลอยู่นั้นก็คือหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยนะฮะ
ทางกรรมการบริหารพักชุดใหม่ก็คงจะต้องเร่งหารือกับหมออ๋อง
ว่าจะตัดสินใจกันอย่างไรคาดว่าจะได้ข้อสรุปในสัปดาห์หน้า
อย่างไรก็ตามพักก้าวไกลพร้อมน้อมรับการวิจารณ์
เพื่อนำข้อบกพร่องมาแก้ไขโดยเฉพาะกรณีล่าสุด
อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับ
ที่ท่านก็ประกาศวางมือแล้วว่าจะไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรใดแล้ว
มุ่งงานวิชาการเหมือนเดิมดีกว่า
ตรงจุดนี้หัวหน้าพักก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์บอกว่า

ในฐานะที่ร่วมสร้างพรรคอนาคตใหม่มาด้วยกันเรายัง
อยากเห็นข้อเสนอแนะอยากรับฟังเหมือนเดิม
เพราะว่าอาจารย์ปิยบุตรก็เป็นกำลังสำคัญของการเมืองไทย
ที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในอนาคต
หลังจากนั้นโฆษกพรรคก้าวไกลคนล่าสุดคุณไอติมพริษฐ์ครับ
แถลงเพิ่มเติมว่าที่ประชุมมีมติปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรค
จาก สิบ เหลือ แปด ฮะ โดย แปด คน แปด ตำแหน่งประกอบไปด้วยดังนี้ครับ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรค
คุณอภิชาติสิริสุนทรเป็นเลขาธิการพรรค
ดูหน้าจอไล่ไปได้พร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม
ทำความรู้จักกับกรรมการบริหารชุดใหม่ของก้าวไกล
นางสาวณธีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เป็นเหรัญญิกพรรค
คุณนกรพงศ์สุพนิมิตรกูลเป็นนายทะเบียนสมาชิกพรรค
คุณสมชายฝั่งชนจิตเป็นกรรมการบริหาร
เช่นเดียวกันกับคุณอภิษฎพรมฤทธิ์
คุณเบนจาแสงจันทร์และคุณสุเทพอู่อ้น

ซึ่งคุณสุเทพอู่อ้นนั้นเป็นสัดส่วนจากปีกฝั่งแรงงาน
นอกจากนี้แต่งตั้งรองหัวหน้าพักมีสี่คนครับ
คนนี้ประกอบไปด้วยคุณพิจารณ์ชาวพัฒนภง
คุณณัฐวุฒิบัวประทุมคุณสุพิสารภักดีนฤนาถและหญิงเพียงหนึ่งเดียวครับ
คุณสิริกัญญาตันสกุลหรือคุณไหม ในขณะที่คุณไอติมพริษฐ์นั้นเป็นโฆษกพรรครองโฆษกอีกสองคนก็คือ
คุณเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณและคุณพักขมลหนุนอานันต์ครับ
นอกจากนี้แต่งตั้งให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นประธานคณะที่ปรึกษาของพรรคก้าวไกลด้วยครับ
คุณพิธาเองก็กล่าวแสดงความยินดีกับคุณชัยธวัฒน์นะครับแล้วก็พร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่
ส่วนตัวเองนั้นจะใช้เวลานี้ลงพื้นที่ทั่วประเทศรอเวลากลับเข้ามาในสภาอีกครั้ง
และขอให้ประชาชนเชื่อว่าตัวเองและพักก้าวไกลยังคงเหมือนเดิม
ยังคงเน้นการทำงานเป็นทีมครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับให้กับหัวหน้าพรรคคนใหม่
ผมยินดีที่จะสนับสนุนการทำงานของแกนนำพรรคชุดใหม่อย่างเต็มที่
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเพียงชั่วคราว
แต่ผมก็คิดว่าบริบทสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ก็มีความสำคัญ
ก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างเต็มที่
ผมก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน
โดยที่จะใช้เวลานี้นะครับในการลงพื้นที่นอกสภาให้เยอะมากที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ทั่วประเทศไทย
หรือว่าการพบปะกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากต่างประเทศหลาย ๆ ที่
เป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนต่อไป
หลังจากที่แถลงเสร็จแล้วครับตอนที่นั่งบนโต๊ะเรียงหน้ากระดานตรงจุดนี้เรียบร้อยเนี่ย
คุณพิธาก็ลุกขึ้นยืนครับ จับมือแสดงความยินดีสวมกอดกับคุณชัยธวัฒน์
หัวหน้าพักก้าวไกลคนล่าสุดด้วยรอยยิ้มแบบนี้ฮะโอบไหล่เลยนะครับ
คุณชัยธวัฒน์เองมีจังหวะหนึ่งคุณดูนะมิ้นคุณผู้ชม ค่ะ
ยกมือขึ้นมานี่เหมือนจะชวนทำรูปหัวใจหรือเปล่า

แต่ว่าทีนี้คุณพิทาเองก็อาจจะมาจังหวะช้าไปนิดนึง

ก็เลยถามเลยแล้วกันว่าเอายังไงดีเราต้องทำมือรูปหัวใจไหมเพราะอะไร นักข่าวหัวเราะดังเลยนะคุณได้ยินเสียงนักข่าวใช่ไหม นักข่าวนึกถึงภาพเมื่อสามสิบพฤษภาคมไงคุณ ตอน นั้นที่ก้าวไกลเป็นแกน ได้ยิน เอ อ
นำแถลงจัดตั้งแปดพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลและเพื่อไทยเองก็อยู่ในฝั่งนั้นด้วย
บอกว่าก้าวไกลเพื่อไทยจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเป็นรัฐบาลของประชาชน

แล้วมือชนมือทำรูปหัวใจกันตอนนั้นน่ะรอบนี้พอเขามาแถลงอีก
เขาก็เลยบอกว่าต้องทำรูปหัวใจด้วยไหมนักข่าวหัวเราะเลยฮะ
พฤษภาคุณหมอชนน่านหัวหน้าพักเพื่อไทยในตอนนั้น
ทำมือประสานเป็นรูปหัวใจกับคุณพิธาแล้วรอบนี้
คุณพิธาตัวละครตัวเดิมครับแต่คนที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเปลี่ยนไป
เป็นคุณชัยธวัฒน์ไม่ใช่คุณหมอชนน่านก็เลยถามว่า
ต้องทำรูปหัวใจด้วยไหมล่ะเขินนิดนึงนะฮะ
แต่ก็เรียกเสียงฮือฮาจากนักข่าวได้คุณผู้ชมให้ดูพอเป็นสีสันให้เป็นน้ำจิ้มครับ
ทีนี้ภารกิจต่อไปของหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ กันยายนครับอา
คุณชัยธวัฒน์จะแสดงวิสัยทัศน์หัวหน้าพรรค ในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินจัดขึ้นที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งดินแดง
และจะปราศัยถึงยุทธศาสตร์ก้าวไกลก่อนถึงวันที่จะเข้าทำเนียบรัฐบาลด้วย
ในขณะที่เจ้าตัวก็มีการโพสต์ข้อความเมื่อกี้เห็นไหมฮะ

ถ้าไม่ทันให้ดูอีกรอบเจ้าตัวเล่นตัวเองเลยนะ

แล้วมีข้อความขอบคุณทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนครับ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่งานแสดงวิสัยทัศน์
ส่งพลังถึงกันและกันเพื่อเดินหน้าสร้างการเปลี่ยนแปลงบทใหม่ให้กับการเมืองไทยประเทศไทยต่อไปครับ